มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
วันนี้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาปฏิเสธข่าวเรื่องการมี
เรื่องจะมีการทำปฏิวัติซ้อนนะครับยืนยันว่าไม่มีนะครับ
และขอให้ทุกคนนั้นอย่าเชื่อข่าวลือขณะที่พรรคไทยรักษาชาติ
วันนี้ไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่อสารรัฐธรรมนูล
หลังถูกกรกตยื่นให้สารรัฐมนูลวินิจฉัยเรื่องการยุบพัก
เพราะว่ากรณีสืบเนื่องจากการยื่นรายชื่อแคนดิเดตนายมนตรีนะครับ
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ฝ่ายกฎหมายภักดิ์ไทยรักษาชาติยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ต่อสารรัฐธรรมนูลขอใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ถูกกล่าวหา
ขอโอกาสให้พักได้ชี้แจงข้อเท็จจริง

เสมือนการประหารชีวิตนักการเมือง
โดยพักจะเดินหน้าหาเสียงเลือกตั้งต่อไป
และยังไม่มีการคิดแผนสำรองหากพักถูกยุบ
เพราะยังเร็วเกินไปที่จะคิดถึงเรื่องนี้
ซึ่งสารรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาวินิจฉัย
ว่าจะรับคำร้องหรือไม่ในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
ผมขอย้ำอีกว่าคดีร้องให้ยุบพัก
ก็คือประหารชีวิตพักเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราขอวิงวอนต่อคณะประการการเลือกตั้ง
นะครับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสอง
เขียนไว้ชัดเจนว่าการใช้อำนาจรัฐเนี่ย

ฉะนั้นวันนี้เราเองก็ต้องเป็นหลักให้กับทั้งสมาชิก
แล้วก็พี่น้องประชาชนผู้ที่ให้การสนับสนุนเราครับ
หลังมีกระแสข่าวปฏิวัติพลเอกอภิรัตคงสมพงศ
ผู้บัญชาการทหารบกได้ออกมาปฏิเสธไม่เป็นความจริง
และเป็นเพียงข่าวลือเพื่อสร้างสถานการณ์
เชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเมือง
ยืนยันกองทัพวางตัวเป็นกลาง

และยืนอยู่ข้างประชาชนเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
และไม่ขอแสดงความเห็นกรณีกรกตยื่นคำร้อง
ให้ยุบพักไทยรักษาชาติต่อสารรัฐธรรมนูล
โดยเรื่องดังกล่าวขอให้เป็นเรื่องของทางการเมือง
และน้อมนำพระราชองค์การไปปฏิบัติ
ข่าวลือก็เป็นข่าวลือนะครับมันก็คือข่าวลือ
คน ก็พยายามไปสร้างสถานการณ์
ให้คิดว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหาร
ซึ่ง พยายามจะหยิบประเด็นหลายอย่างมาเชื่อมโยงกัน

ว่าเข้าโหมดการเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองแล้ว
นะครับณวันนี้เราจะมีการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสี่มีนา
ทุกอย่าง รับรองใครทำอะไรก็จะมาผูกกับเรื่องการเมืองทั้งนั้นนะครับ

เก่า แล้วยังบอกว่าอย่าไปฟังนักการเมืองที่พูด

พูดมากแต่ไม่ปฏิบัติ ผมว่า
ห้า ปีนี้ก็ ไม่มีใครพูดมากเท่าท่านนะ
แล้วก็ คนที่พูด ไม่เก่งพูดไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าจะทำงานดีครับ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ให้สัมภาษณ์ระหว่างการลงพื้นที่ย่านรามคำแหง
เพื่อช่วยผู้สมัครสอสอหาเสียง
โดยระบุว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการประชาธิปไตย
ว่าคนที่อาสาตัวมาเป็นฝ่ายผู้นำของประเทศ
ก็ต้องพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์และนโยบาย
เพื่อให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
หลังถูกถามกรณีพลเอกประยุจันทร์โอชา
ไม่ยอมดีเบตกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองอื่น

ประชาชนไม่ชอบคนเอาเปรียบ
นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
พร้อมด้วยผู้สมัครสอสอทั้งแปดเขตเลือกตั้ง
ลงพื้นที่พบปากกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขรา
และผู้นำศาสนาประจำมัศยิตรวม สามร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง
พร้อมเปิดนโยบายแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกมิติ
ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านการกระจายอำนาจราคาพืชผลทางการเกษตร
ทั้งยางพาราและปาล์มน้ำมันที่สำคัญที่สุดคือให้ประชาชนในพื้นที่
มีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของตัวเอง
ปิดท้ายที่สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ให้จำคุกพลตรีจำลองศรีเมือง
พร้อมอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรวม หก คนเป็นเวลา แปด เดือน
โดยไม่รอลงอาญาคดีบุกยึดธรรมเนียบรัฐบาล
ขับไล่รัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชเมื่อปี สองพัน
โดยสารเห็นว่าไม่ได้เป็นการชุมนุมโดยสงบเหตุเพราะจำเลยและผู้ชุมนุม
ทำลายทรัพย์สินจนเสียหาย
ขณะที่กรกตเตรียมพิจารณาถอนชื่อนายสมศักดิ์โกไสสุขหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตย
ออกจากบัญชีผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
และไม่ประกาศรับรองคุณสมบัติของนายสุริยสัยกตศิลา
ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรครวมพลังประชาชาติไทยในลำดับที่เจ็ดด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน